ที่บอกว่าต้องใช้งบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้าน
วันนี้มีความเห็นครับของเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณหมอมิ้งนะครับ
นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชซึ่งออกมายืนยันความสำคัญของนโยบายนี้นะครับ
ออกมาคัดค้านนโยบายนี้ คุณหมอพรหมินทร์เนี่ยยืนยันนะครับว่ามีความสำคัญนะครับ
และสัมพันธ์กับเศรษฐกิจโดยรวมครับอย่านึกว่าเศรษฐกิจไทยดีแล้ว
หากเทียบกับต่างประเทศหลังช่วงโควิดแพร่ระบาด
จะพบว่าชาติอื่นเนี่ยฟื้นตัวเกินไทยไปแล้ว
ส่วนข้อเสนอ ที่บอกว่าให้แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางเนี่ย
คุณหมอพรหมินบอกว่าประชาชน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนี้ต่างเป็นหนี้ครับ
แสดงว่าทุกคนเป็นกลุ่มเปาะบางไหม
แต่แน่นอนว่ากระบวนการจัดการยังมีกติกาและทางเลือก
นักข่าวถามย้ำนะครับว่าจะทบทวนหลักเกณฑ์ไหม
เพราะว่าการแจกเงินให้ทุกคนที่อายุสิบหกปีขึ้นไป
บางคนมีตังค์นะครับลูกคนรวย
ในแอปพลิเคชันเป๋าตังมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว
คุณหมอพรมินถามกลับว่าจะเปลี่ยนทำไม
รัฐธรรมนูญกำหนดให้ทุกคนเท่าเทียม
และเวลาคนรวยซื้อของแพง
เขาก็จะควักเงินมาจ่ายเพิ่มเติม

ฟังเสียงเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับ อย่านึกว่าสถานการณ์เราเป็นเศรษฐกิจที่ดีแล้วนะครับ คุณเทียบกับต่างประเทศ ขณะนี้ประเทศแม้กระทั่งประเทศใกล้เคียงเราต่างๆ ตั้งแต่หลังยุคโควิด ประเทศต่างๆ ได้มีการฟื้นตัว
ในเรื่องของเศรษฐกิจเกินหน้าเราไปแล้วนะครับ ส่วนของเรานี่ค่อยๆขยับช้าๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นหนี้แล้วนะครับ
ทุกคนเปราะบางไปแล้วหรือยังแน่นอนที่สุดนะครับ
มันมีทางเลือกเวลาจัดการเนี่ยมันมีหลายกติกา
ให้ความเท่าเทียมกันนะครับ
แล้วขณะนี้เนี่ยอย่าลืมว่า
เวลาที่คนที่มีรายได้เยอะ

คุณผู้ชมครับนอกจากเลขานายกโฆษกรัฐบาล
ก็บอกเช่นเดียวกันว่าทางนายกรัฐมนตรีนั้นยืนยันเดินหน้า
คือตั้งใจว่ารัฐบาลเข้ามาเนี่ย
ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ

ศกรัฐบาลก็บอกว่ามาจากหลายแหล่ง
เงินงบประมาณส่วนเกินจากของหน่วยงานราชการ
และยังมีแหล่งอื่นด้วยนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยมีการพูดถึงเงื่อนไขกันเยอะนะครับ

ของรัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ
ซึ่งก็พูดในเรื่องของการปรับแก้เงื่อนไขบางอย่าง
โดยเฉพาะที่คนพูดถึงมากที่สุดคือ
รัศมี สี่ กิโลเมตรเนี่ยนะครับคือแต่ละพื้นที่
ดูตามสภาพภูมิประเทศในประเทศไทย
แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดมันก็ไม่เหมือนกันเลยนะ
กิโลบางที่เนี่ยโอ้โหร้านค้าพลึบเลย
บางจังหวัดนั้นสี่กิโลนั้นไม่มีอะไรเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาคงต้องไปดูกันอีกที
ไปคุยกันอีกทีนะครับในส่วนของกติกา
คุณผู้ชมครับปลายเดือนนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น